คุณผู้ชมไปดูภาพที่เรียกว่าซึ้งจริง
แล้วก็คือถูกแชร์ในโลกโซเชียลเยอะมากนะคะ
สำหรับช็อตที่หลายคนก็บอกว่าซึ้งใจไปตามกันค่ะ

ก้มลงกราบแทบเท้าครูสลาแบบนี้เลยค่ะ
กลางงานแถลงข่าวอัลบั้มนี่แหละค่ะ
โดยบันเทิงไทยรัฐนะคะได้มีโอกาสพูดคุยเปิดใจ

แต่ด้วยความที่แบบงานมันคนเยอะ

คุณผู้ชมเชื่อไหมคะดิฉันเนี่ยเป็นคนสัมภาษณ์ไป

คือเขาบอกกับเรานะคะว่าเหมือนได้ปลดล็อกความรู้สึกที่เก็บเอาไว้มาเจ็ดปีกับเชอรี่
ประมาณว่าเหมือนแบบเข้าวงการมาอยู่ในแกรมมี่โกมายาวนานมาก

เหมือนแบบว่าทำนู่นทำนี่
ท้ายที่สุดแล้วครูสลามาพูดบนเวทีนะคะ
ซึ่งพอพอพูดแบบนี้ครูสลาก็บอกว่าเออจริงแล้วก็คือแบบเอ็นดูลำเพลินมานาน
ตั้งแต่เข้าวงการเพียงแต่ว่าไม่เคยเอ่ยปากบอกเลยนะคะว่าเป็นครูนี่แหละจับให้ทำนู่นนั่นนี่รวมไปถึงโปรเจกต์ใหม่นะคะซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่แบบว่า big project เลยกับการรวบรวมศิลปินลูกทุ่งอะแกรมมี่โกลด์เบอร์หนึ่งอะ
เป็นช็อตที่แบบเรียกว่ามันเซอร์ไพรส์มากจริง

ลำเพลินแล้วก็ครูสลากันหน่อยค่ะ
มันก็เป็นน้องที่เฝ้ามองตั้งแต่เขายังเด็กเลยครับ
ครูก็เฝ้ามองแล้วก็มีจังหวะก็นี่แหละ

แต่บ่ได้บอกเพิ่นแต่คิดว่าน้องก็อาจสิมีคำถาม

แล้วครูก็ไม่เคยบอกผมเลยขอบคุณครูครับ
บุญคุณนี่ผมก็บ่รู้ว่าสิตอบแทนได้จั่งใด
ว่าผมตามหามามาตลอดเจ็ดปี

ให้ชีวิตใหม่แก่ผมให้โอกาสผม
ให้ผมได้เป็นนักร้องคือครูสลาครับ

ค่ะน้ำตาสีเฮียแบบจับเข่าไว้คือ
คือฟังแล้วมันเป็นความรู้สึกของเด็กคนนึง

แต่ทำไมไม่เคยมาทำให้เพลงกับให้เราเลย
ครูสลาเหมือนคนปิดทองหลังพระ แล้วน้องเต็มที่ไม่เคยออกตัว ใช่ปิดทองหลังพระ แล้วครูสลาพูดบนเวทีบอกว่าเพลงนี้คือตั้งใจ
จะให้ลำเพลินกับมนแคนเพราะว่า ลำเพลินเห็นเป็นห้าวนั่งร้องไห้แบบตัวสั่น

คือมันเป็นแบบภาพที่แบบหลายคนประทับใจนะคะ